อีกหนึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แจ้งเตือนมายังประชาชนภาคใต้เลย
บอกว่าให้ระวังเหตุดินโครนถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัย

เฝ้าระวังเหตุดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะก็คือวันที่ห้า
ยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดมกราคม
พร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบข้อมูลโดยตลอด
โดยเฉพาะที่ลุ่มน้ำตาปีในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ุ่มน้ำชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราช
ปัตตานี นราธิวาส
ุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาในพื้นที่จังหวัดสงขลาพัทธลุง
รุ่มน้ำชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ในพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา
และรุ่มน้ำปัตตานีในพื้นที่จังหวัดยาลาค่ะ
คือตอนนี้มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
พัดปกคลุมภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่

ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ
ปริมาณน้ำฝนเนี่ยวัดได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตร
แล้วก็เริ่มพบว่ามีน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่แล้ว
ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดดินถล่ม
แล้วก็ดินไหลหรือว่าดินสไลด์ในพื้นที่ลุ่มน้ำด้วยค่ะ